ผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้ดีกว่านะเราก็พยายามสอบถามหรือว่าเสาะหาความจริงให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ชาวบ้านที่เขาเจอเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาตามหาสามี อ่าแต่หาไม่เจอสามีเนี่ยอันนี้เธอบอกนะบอกมาอยู่กับกิ๊กที่แฟลตแถวนี้นี่แหละ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่รู้อยู่อาคารไหนแต่วิธีการตามหาสามีของเธอเนี่ยชาวบ้านบอกชาวบ้านเขาเดือดร้อน
บีบแตรลั่นเลยนะฮะท่านผู้ชมไปดูนะครับ

ก็เลยแบบเอ๊ะผู้ชายคนนี้ก็จะจำเสียงแตรรถเมียเขาได้ไหม
สมมุติถ้าเขาอยู่จริงเมียมาแล้วเสียงแตรรถเมียอย่างนี้หรอ
รถมันก็คล้ายกันไหมคะรถทุกคันนะคะ
เราต้องไปออกแบบแตรพิเศษหรือเปล่าคุณเขมสอน
เขาจะได้จำได้ว่านี่คือเสียงรถของเรา
นี่ฮะคือโอ้โหคือชาวบ้านบอกเขาจะหลับจะนอนอะ แต่เสียงเสียงมันมันกวนใจจริงๆค่ะ
แบบเนี้ย นี่เห็นไหมโดยเฉพาะห้องที่อยู่ข้างล่างนะ
ที่อยู่ใกล้เลยเนี่ยเขาตะโกนด่ากันใหญ่เลยฮะเธอก็ไม่หยุดนะฮะทุกผู้ชมครับ
รถเก๋งสีขาวคนนี้ฮะที่มีไฟหน้าเนี่ยจอดอยู่กลางทางเลยนะครับ
ตรงหน้าแฟลตเป็นแฟลตย่านอุดมศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมานี่ฮะ
คือเพจเจ๊ม้อยวีพลัสบอกว่าบีบแตรลั่นแฟลตไม่สนโลก
ทำเช่นนี้ไม่สมควรสร้างความรำคาญให้ผู้อื่นมันเป็นเวลาพักผ่อน
จะตามหาใครก็ควรมีมารยาท
กรุงเทพนะนี่คือต่างจังหวัดก็ทำไม่ได้นะฮะ
กรุงเทพคงบอกว่าเป็นพิกัดมากกว่ากรุงเทพนะเป็นแฟลตย่านอุดมศุกร์นะ
บอกผัวหายทุกคนต้องรู้ผัวหายตอนสี่ทุ่ม
หรือว่าผัวจะเป็นตำรวจไหมมีตั้งสิบสองตึก
หาไม่เจอเลยบีบแตร ค่ะแล้วสามีจะกล้าออกมาไหมคะ
บีบแตรขนาดเนี้ยทุกคนแบบรอดูเลยอะบีบแตรเรียกใครเนี่ย
มีสิบสองตึกอะโอ้โหแล้วแฟลต์นี้เป็นแฟลต์ตำรวจส่วนกลางอุดมศุกร์นะฮะ
รถที่มาจอดอยู่เป็นลานจอดรถระหว่างแฟลต์สี่กับแฟลต์ห้า
นี่ครับนี่เขาไปโพสต์เนี่ยคนที่โพสต์บอกผัวหายทุกคนต้องรู้เลย

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ได้คุยกับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะ ชื่อคุณพี่ลำไยนะ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คืออ๋อวันเสาร์ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ทุ่มยี่สิบกำลังเคลิ้มหลับแล้วอยู่มีรถยนต์มาบีบแตรเสียงดังลั่น
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะใครมาจอดรถซ้อนคันหรือเปล่าหรือไปบังทางอะไรเขาหรือเปล่านะ
อาจจะเรียกให้เจ้าของรถมาย้ายรถหรือเปล่าพอลงมาดูเอ้าจอดแล้วบีบแตรไม่หยุด
ค่ะ ทีนี้ตื่นกันทั้งแฟลต์สี่แฟลต์ห้าเลยนะฮะตื่นมาดูทั้งสองตึกเลยนะครับ
เธอเนี่ยเนี่ยคุณพี่เนี่ยคุณพี่ท่านเนี่ยคุณพี่ลำไยเนี่ย
เดินไปถามผู้หญิงที่ขับรถมาเลยนะฮะแต่สภาพคนขับรถดูเหมือนกับจะเมาหน่อย
แล้วร้องไห้ฟูมฟายด้วยพี่ลำไยก็ถามว่าเออบีบแรมแบบนี้ทำไม
เนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเขานะ
ผู้หญิงเจ้าของรถบอกว่ามาตามหาสามีสามีเนี่ยมาหากิ๊กที่แฟลตที่นี่นี่แหละ
แต่หนูไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน พี่ลำไยบอกงั้นขอดูรูปหน่อยมีรูปสามีไหมเธอก็ให้ดูนะฮะ
พอดูแล้วบอกไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นเลยนะแต่เธอก็ยืนยันเจ้าของรถบอกว่า
สามีหนูเขาอยู่แฟลต์นี้มาหลายปีแล้วนะพี่ แต่พี่ลำไยบอกพี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
บอกโอ้โหยังไงก็หยุดบีบแตรเถอะ แต่ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุผู้หญิงคนนี้บีบแตรยาวอีกหลายรอบ
ในคลิปนั่นแหละออกมาด่ากันทั้งตึกเลยฮะตะโกนด่ากันใหญ่แล้วก็มีคนแจ้งสายตรวจให้มารองับเหตุนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้พอเห็นตำรวจมาถอยรถออกไปจากแฟลตนะฮะถอยออกไปจากแฟลตเลยนะครับ
น้ำตาเขาก็เอ่อนะเขาบอกพี่ทำไม
ว่าอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตึกหน้าเขาว่าอย่างนี้
อ้าวก็พี่ยังไม่รู้แล้วอยู่อยู่ห้องไหนพี่มาบีบนี้ได้ยังไง
พี่ไม่เกรงอกเกรงใจเขาเหรอเพราะว่าที่เนี้ย
ตำรวจมันมีทั้งจราจรส่วนกลางทั้งคอฝอที่เขาพักผ่อน
ที่เขาจะหลับจะนอนเพื่อจะต้องไปทำงานพรุ่งนี้
ทำไมพี่แบบยิ่งพูดยิ่งพูดเหมือนแบบ อ่าเขาประชดเราอะเหมือนว่าแต่ นี่ นี่
ดีนะ ไม่บอกว่าอยู่ห้องพี่ลำไย ไม่ใช่นะฮะ
ลำไยดูรูปแล้วไม่ใช่นะครับมีอีกคนนึงนะครับ
เป็นผู้ที่อยู่ที่แฟลตนะฮะชื่อว่าพี่ฉันธนานะ
พี่ฉันทนาบอกว่าพอตำรวจสายตรวจมาถึงผู้หญิงคนนี้ก็ถอยรถออกไปจากแฟลต
แต่ปรากฏว่าไปไหนรู้ไหมฮะขับไปเนี่ยคือจากแฟลตเนี่ย
มันต้องไปผ่านหน้าสอนออุดมศุกร์ ไปจอดหน้าสอนออุดมศุกร์ ค่ะ
แล้วบีบแตรยาวผ่านหน้าเส้นทางตรงนั้นแบบยาวไปเลยอะนะ
คือก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้มีใครแจ้งความนะครับ
ก็คิดว่าอาจจะเมาด้วยอาจจะช้ำใจที่ตามหาสามีไม่เจออะไรประมาณอย่าง นี้ อื ม ก็โวยวายว่าฉันจะมาตามหาผัวเขาบอกว่าลูกหลานลูกหลานตำรวจอะอันนั้นรังแกฉันอย่างงู้นอย่างนี้ เราได้ถามต่อไหมว่ารังแกอะไรยังไง ก็ก็ก็ไม่มีใครก็ไม่มีใครรังแกเขาเลยนะก็มีแต่เขาแหละบีบแต่แล้วก็โวย
วายเขาก็เดินลงมาจากรถแล้วเขาก็มายืนอยู่ตรงเนี้ย ยืน ก็ดูแล้วเหมือนคนเมาอะเห็นเห็นเห็นตำรวจบอกว่าบีบตั้งแต่เนี่ยยันผ่านหน้าสอนอเขาก็บีบ
สอนออุดมศุกร์บอกว่าก็ไม่ได้ไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
เพราะว่าเธอขับผ่านแล้วก็บีบแตรยาวผ่านหน้าสอนอไป
แล้วก็หายไปนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ถ้าคุณผู้หญิงท่านนี้ดูเราอยู่ ส่งข้อความมาบอกหน่อยได้ไหม
เพื่ออยากจะชี้แจงเผื่ออยากจะให้เหตุผลอื่นเพิ่มเติมนอกจากการตามหาสามี

เพราะว่าจริงมันก็แจ้งความดำเนินคดีได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรแบบนี้มันได้ไง
แต่ชาวบ้านบอกก็เห็นใจนั่นแหละนะคือเป็นห่วงมากกว่าว่าโอ้โหถ้าคุณเมาฟูมไฟ
คุณขับรถไปเรื่อยอย่างนี้เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น นะคะ